คุณผู้ชมฮะมาดูอีกเหตุหนึ่งที่ฉะเชิงเซานะฮะ
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นรัง

เป็นแหล่งมั่วสุมของเยาวชนจุดรวมตัวกันหลังเลิกเรียนนะฮะ

บรรดาอุปกรณ์เสพยาบรรดากัญชา
แล้วก็ที่สำคัญอาวุธจำนวนมากคุณ
โอ้โหมีดไม้เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะฮะก็เลยต้องเข้าไปทลายรังแบบนี้
เพื่อไม่ให้นำอาวุธไปก่อเหตุในการเขาเรียกทำร้ายร่างกายกันนะฮะ
ระหว่างเด็กต่างสถาบันคือเจ้าหน้าที่ชุดจัดระเบียบสังคมจังหวัดฉะเชิงเซานะฮะ
โอ้โหมีหลายหน่วยนะฝ่ายปกครองตำรวจกอรมนนะฮะ
เขาสืบทราบมาว่ามีแหล่งมั่วสุมของเยาวชนทั้งห้องเช่าแล้วก็ร้านค้า
กลุ่มเยาวชนมักใช้เป็นจุดรวมกันหลังเลิกเรียน
แล้วก็มักจะมีเรื่องทะเลาะวิวาสกับนักเรียนต่างสถาบัน
จากการเข้าไปตรวจสอบนะพบว่ามีเยาวชนจำนวนมาก
รวมตัวกันภายในห้องเช่าไม่มีเลขที่

เมื่อตรวจค้นภายในห้องนะฮะพบกัญชาอัดแท่ง
กัญชาพร้อมเสพภายในกล่องพลาสติก
อุปกรณ์การดูดกัญชาน้ำกระท่อมต้ม
ผสมยาแก้ไอหรือว่าสี่คูณร้อยเนี่ยนะฮะ
อกจากนี้ยังพบอาวุธมีดชนิดต่างทั้งสั้นทั้งยาวอีกหลายเล่มนะครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจยึดไว้เป็นหลักฐานทั้งหมด

เจ้าหน้าที่ได้ตรวจหาสารเสพติดในร่างกายนะครับ

เจ้าหน้าที่จะเชิญผู้ปกครองของสถาบันการศึกษาและผู้ปกครอง
ขออภัยเชิญทางด้านของผู้บริหารของสถาบันการศึกษาและผู้ปกครอง
มาดำเนินการสอบแล้วก็ทำประวัติต่อนะครับ

เปิดเผยว่ามีห้องเช่าที่ไม่ถูกระเบียบในการก่อสร้าง

เปิดให้บริการเป็นห้องเช่าจำนวนมากนะ
สุดท้ายกลายเป็นแหล่งมั่วสุมของเยาวชน
ทีนี้ก็ต้องมีการปราบปรามมีการทลายรังกันต่อไปด้วยนะครับ